เศร้าข่าวร้ายจริงยักษ์ใหญ่แห่งท้องทะเลกระบี่

ปรากฏว่ากลายเป็นซากคุณผู้ชม

คุณนักดำน้ำอย่างผมเห็นแล้วแบบเสียใจ
เพราะว่าที่ผ่านมาเรานำเสนอฉลามวานว่า

เราอยากดำไปเจอเขายังมีชีวิต
ไม่ใช่ให้เขากลายเป็นซากและถูกคลื่นซัดเข้ามาติดชายหาดแบบนี้

สำหรับนักนิเวศวิทยาเนี่ย
เพราะว่าซากฉลามวานตัวนี้ถูกพบเกยตื้นอยู่ที่บริเวณชายหาดคลองบีชนะฮะ
เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะลันตาและผู้เกี่ยวข้องเนี่ย
รุดไปตรวจสอบนะฮะพร้อมประสานข้อมูลจากศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ทะเลหายากจังหวัดตรัง
เรื่องต้นพบว่าเป็นฉลามวานเพศผู้ความยาวกว่า ห้า เมตรนะคุณตัวใหญ่แล้วฮะ
น้ำหนักสองตันครึ่งสภาพเน่าเปื่อยแล้วไม่พบร่องรอยบาดแผลใด
คาดว่าตายมาแล้วไม่ต่ำกว่าสามวันนะครับ
เจ้าหน้าที่เก็บชิ้นเนื้อไปตรวจสอบหาสาเหตุการตายที่แน่ชัด
แต่ทีนี้ซากฉลามวานแบบนี้นะฮะก็ต้องนำมาฝังกลบนะครับ
ไว้ที่บริเวณชายหาดแล้วคุณดูสิ โอ้โหเสียใจอะ
นักดำน้ำหลายคนหลังทราบข่าวได้โพสต์ไว้อะไรในโลกโซเชียลนะคุณนะ
พร้อมทั้งสลดใจกับการสูญเสียครั้งนี้
แล้วก็คาดว่าฉลามวานตัวนี้น่าจะไหว้ไปมาระหว่างเกาะพีพีกับเกาะลันตา
คือมีนักดำน้ำมาพบเห็นบ่อยครั้งในช่วงที่ผ่านมานะคุณ
เขาอวดโฉมให้นักดำน้ำได้ดีใจได้เห็นถึงความสมบูรณ์ของระบบนิเวศ
ที่ผ่านมาทะเลกระบี่นะฮะมักจะพบฉลามวานอาศัยอยู่จำนวนมากนะครับ
ทำให้นักท่องเที่ยวสามารถพบเห็นได้บ่อยครั้ง
แล้วก็เมื่อสิบปีก่อนก็เคยมีซากฉลามวานขนาดใหญ่
ความยาวกว่าเจ็ดเมตรหนักกว่าแปดตัน
ถูกคลื่นซัดลอยมาเกยหาดคลองนินอำเภอกเกาะลันตา
ซึ่งผลพิสูจน์การตายคราวนั้นคาดว่าติดอวนเรือประมงอวนลาก
แต่เจ้าตัวนี้ต้องดูนะฮะเก็บชิ้นเนื้อไปแล้วต้องดูว่า
เขาเนี่ยตายเพราะอะไร โอ้คุณผู้ชมสะเทือนใจนะ ใช่